ภาคเอกชนได้ส่งเสริมให้ชุมชนและก็เยาวชน
เป็นต้นแบบของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

พร้อมกับได้นำพวกเขาไปเรียนรู้วิธีการดูแลสิ่งแวดล้อม
แล้วก็การอยู่ร่วมกันระหว่างธรรมชาติและก็ชุมชน

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
ทดลองผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแรงดันน้ำ
ผ่านการจำลองเครื่องยนต์ของรถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิง
เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ช่วยต่อยอดองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม
ให้กับกลุ่มเยาวชนและตัวแทนชุมชน
ที่มีผลงานดีเด่นจากการประกวดแผนงาน
รณรงค์ลดภาวะโลกร้อนในโครงการ
ลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ สิบสอง
ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย

มาร่วมเปิดประสบการณ์ด้วยค่ะ สำหรับ
การเดินทางอย่างยั่งยืน มีการสนับสนุนให้ นักเรียน ที่อาศัยเส้นทางเดียวกัน ผลงานลดเมืองร้อนด้วยการเดิน เท้า

ของโรงเรียนกันตังพิทยากรจังหวัดตรัง
และกิจกรรม สาม ลด สาม เพิ่ม อาทิ
ลดเมืองร้อนด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ของชุมชนบ้านม่อนแก้วจังหวัดพยาว
ชนะใจกรรมการได้นำเสนอแผนงาน
ต่อคณะผู้บริหารโตโยต้าประเทศญี่ปุ่น
ได้เห็นครับว่าประเทศญี่ปุ่นครับมีการจัดการที่เป็นระบบ
แล้วก็เขาพัฒนาครับสิ่งต่างให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด

ก็คือเหมือนกับการรถยนต์ที่ไม่ใช้น้ำมัน

หรือว่าจะเป็นบ้านอัจฉริยะหรือการจัดการขยะที่สะอาด

รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ชาร์จไฟ หก ชั่วโมง

และบ้านอัจฉริยะที่ออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ร้อยละห้าสิบต่อครอบครัว สี่ คน

ได้ศึกษาเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาผสมผสาน

ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้อยที่สุด
ก็เท่าที่คุยกับเด็กนี่
ก็รู้สึกว่าเขาตื่นตาตื่นใจ
ได้เห็นโลกภายนอกว่าเขาทำกันยังไง

แล้วก็คงจะสร้างนวัตกรรมใหม่ในชุมชนเขา
ได้ได้ เติบโตมากขึ้นนะครับ
คือทำยังไงให้อยู่กับ

อันนี้เป็นจุดหลักของโตโยต้าครับ
พื้นป่าสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้คือโรงเรียนศึกษาธรรมชาติของสถาบันสิ่งแวดล้อมโตโยต้าชิราคาวาโก
ทุกคนได้เดินป่าศึกษาธรรมชาติ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจ เกี่ยวกับวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติอย่างสมดุล
น้ำในลำธารแห่งนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นแม่น้ำสายหลักที่ใช้หล่อเลี้ยงผู้คนในหมู่บ้านชิราคาวาโกนะคะ
แม้ว่าอากาศจะร้อน หิมะจากบนเทือกเขาละลายแล้วก็ไหลลงมาเป็นน้ำในลำธาร
ทำให้ผืนป่าแห่งนี้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ
คอยดูดซับน้ำกักเก็บไว้ใต้ดินนั่นเองค่ะ

จะนำความรู้ไปต่อยอดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการชุมชนและโรงเรียนอื่น
ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นเมืองสีเขียว

สามารถลดปริมาณการ์ดเรือนกระจกในประเทศไทยไปแล้ว
กว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน